เมื่อวานนี้ตำรวจเพิ่งจะขยายผลจับไปได้อีกแก๊งหนึ่ง
นะคะวันนี้ต้องมาคุยถึงเรื่องปัญหานี้กันหน่อย
ขอบคุณครับ คุณมินครับคุณกอล์ฟครับ

แต่ตั้งข้อสังเกตว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย
มีกระบวนการหลอกลวงประชาชนสารพัดสารพันรูปแบบ
ที่เป็นหลักนะสองเรื่อง
เรื่องเกี่ยวกับแชร์ลูกโซ่ มีหลายประเภทหลายชนิดที่จะคิดขึ้นมา
จับได้ไล่ทันเรื่องนี้ไปคิดมุกใหม่ขึ้นมาเอาจับได้ไล่ทันเรื่องนั้นไปคิดมุกใหม่ขึ้นมา
แล้วก็หลอกลวงประชาชนถูกหลอกเยอะครับ
เขาประเมินกันว่าเป็นแสนลาย
ได้เงินแล้วหนีไปอยู่ต่างประเทศก็มีปล่อยให้คนที่เสียเงินลำบาก
บางคนครอบครัวอับปางบางคนต้องฆ่าตัวตาย
หมดเนื้อหมดตัวสารพัดสารพันธุ์
รูปแบบต่างเยอะแยะไปหมด
ถัดมาที่เป็นการหลอกลวงกันยิ่งใหญ่เหมือนกัน
ก็คือนี่แหละครับเกี่ยวกับเรื่อง
นอกจากแชร์ลูกโซ่แล้วก็คือแก๊งคอนเซนเตอร์
แก๊งคอนเซนเตอร์เนี่ยอันนี้ก็หนัก
เพราะว่าต้นต่ออยู่ต่างประเทศ
แล้วใช้คนไทยเป็นลูกมือลูกแถวไปเปิดบัญชีให้อะไรต่ออะไรให้

ดูเหมือนว่ายิ่งไล่ปราบกันไปก็โผล่ขึ้นมาไม่สิ้นไม่สุด
ล่าสุดเมื่อวานซืนเราเห็นรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานนำคณะไปจับกุมอีกแล้ว
ขอคุยเรื่องนี้กับท่านรองผู้บัญชาการหน่อยครับ

ครับ เอาอย่างนี้ครับ
พวกที่อยู่ต่างประเทศเนี่ย
ที่ที่สั่งการโยงใยมาจากต่างประเทศ

ครับก็ในเรื่องของกระบวนการที่อยู่ต่างแดนนะครับ
ต้องเรียกว่าในขณะนี้เนี่ย
ในการกระทำความผิดที่เป็นความผิดนอกราชอาณาจักรนะครับนะฮะ
ในส่วนของตำรวจนะครับโดยสำนักงานแห่งชาติเนี่ย ก็ได้
ก็ได้ประสานงานกับสำนักงานอัยการสูงสุดอยู่แล้วนะครับนะฮะ
เรื่องการดำเนินคดีความผิดที่เกิดขึ้นนอกราชอาณาจักรไทยนะครับ
นะครับครับเอ่อโดยเฉพาะในวันนี้เนี่ย
เราก็ได้มีการหาลือพูดคุยกับเอ่อ
นะเนื่องจากสืบเนื่องจากเรามีการจับกลุ่ม
เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีหลายรูปแบบทั้งแชร์ลูกโซ่ทั้งคอร์เซนเตอร์บ้างอะไรบ้าง
เพราะฉะนั้นในในส่วนตรงนี้เนี่ย เดิมเนี่ย
การทำงานในการปราบปรามคอร์เซนเตอร์เนี่ยอาจจะเป็นต่างคนต่างทำนะครับ
นะสมัยในอดีตนะครับก็ไม่ได้หมายว่าไม่มีใครทำนะครับนะ
ที่ผ่านมาเขาก็มีการดำเนินการในการปราบปรามอยู่แล้วนะครับ
แต่รูปแบบเช่นไปแจ้งทางเหนือแจ้งทางใต้แจ้งทางอีสานอาจจะเป็นต่างคนต่างทำนะฮะ
แต่ว่าในขณะนี้เนี่ยท่านพบตรเนี่ยนะครับนะฮะ
ได้สั่งการให้มีการบูรณาการทุกส่วนนะครับนะฮะ
โดยท่านนายกรมตรีนะฮะก็ได้สั่งการให้เอ่อ
ทั้งในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับในส่วนของสำนักงานป้องกันและปราบ
ปรามการฟอกเงินนะครับสถาบันการเงินทุกสถาบันนะครับ
ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับนะรวมถึงในส่วนของกระบวนการยุติธรรมตั้งแต่อัยการและศาลนะครับนะฮะ นะเรา ครับ
เราได้มีการบูรณาการร่วมกันนะครับไม่ว่า จะเป็นการตรวจสอบบัญชีการยัดบัญชี ก็จะทำให้สามารถทำงานได้รวดเร็วขึ้นนะครับนะฮะ ที่ผ่าน มาเนี่ยผมต้องเรียนว่า นะฮะคือคือกระบวนการเกิดขึ้นมานานแล้วนะครับนะฮะแต่ว่า ในการปราบปรามขณะ นี้เนี่ย ครับครับครับ ครับ ครับครับหน่วยหน่วยฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมขัดจังหวะนิดนึงตลอดฮะ ผมขัดจังหวะนิดเดียว หน่วย งานไหนเป็นหน่วยงานหลักเพราะว่า
เรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยผมเข้าใจอาจ

ท่องเที่ยวเป็นคนต่างชาติแต่ว่าถ้าสมมุติแก๊งคอนเซนเตอร์
ไม่เกี่ยวกับนักท่องเที่ยว แล้วหลอกกันเองภายในประเทศเนี่ย
อันนี้หน่วยงานไหนเป็นเจ้าภาพหลัก ครับครับคืออย่างนี้นะฮะ เอ่อ ครับ
ในในขณะนี้เนี่ยท่านผอบตรเนี่ยท่านได้มอบหมายให้กองบัญชาการ
ตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยเป็นหลักในเรื่องการปราบปรามเอ่อ
กระบวนการกลุ่มแก๊งคอนเซนเตอร์นะครับนะฮะเพราะว่าถือว่าเป็นอาชญากรรมข้ามชาติส่วนหนึ่งนะครับ
นะซึ่งก็เป็นหน้างานในส่วนของกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวที่ต้องรับผิดชอบอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับ ครับเพราะฉะนั้นในในขณะนี้เนี่ยผมต้องเรียกว่าความความก้าวหน้านะครับ
ในการสืบสวนปราบปรามเนี่ยจากการบริการร่วมกันทุกส่วนนะครับ
นะทำให้ความก้าวหน้าเนี่ยเอ่อเราสามารถเอ่อ
ทำงานที่รวดเร็วกว่าเดิมนะครับนะฮะขณะนี้นะครับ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
สิ่งที่อยู่ใต้พรมเนี่ยเอาขึ้นมาอยู่บนพรมให้หมดนะครับนะเพื่อจะเพื่อจะจับกุมปราบปราม ผู้กระทำความผิดนะครับนะแล้วก็ดำเนินการเรื่องการ
คืนทรัพย์สินให้กับประชาชนที่ตกเป็นเหยื่อ

ขณะนี้เนี่ยก็ต้องจากสถิตินะครับ
ในเรื่องของการรับแจ้งเหตุหรือการแจ้งทางคอลเซนเตอร์นะครับ
ขณะนี้ประชาชนเริ่มเริ่มรับรู้เริ่มตระหนักรู้มากขึ้นนะครับ
จากเดิมที่ที่แจ้งตกเป็นเหยื่อหรือถูกหลอกลวงไปนะครับ
ขณะนี้รูปแบบการแจ้งของประชาชนแจ้งเรื่องของเบาะแสมากขึ้น
ตกเป็นเหยื่อน้อยลงนะครับ ครับครับขณะนี้นะครับนะฮะ ครับ ครับครับ
ทีนี้ คนที่ชักใยอยู่เบื้องหลังต่างประเทศเนี่ย
ถ้าเขามาถูกจับในบ้านเราก็ไม่มีปัญหา
แต่ว่าถ้าเขายังอยู่ต่างประเทศ
เรามีหน้าที่ประสานเพื่อจะเอาตัวมาลงโทษในบ้านเรา
หรือ ให้ให้ประเทศเขาลงโทษ เราทำยังไงฮะ

คืออย่างนี้นะครับในเรื่องคอร์เซนเตอร์เนี่ยเอ่อ
ผู้กระทำผิดมีทั้งอยู่ในประเทศไทยนะครับ
ที่เราจับกลุ่มไปแล้วไม่ว่าเป็นชาวไต้หวันฟิลิปปินส์
ชาวมาเลเซียก็ตามนะครับหรือเป็นคนไทยด้วยก็ตามนะครับ
แต่สำหรับคนไทยที่กระทำผิดแล้วอยู่ต่างประเทศ
อันหนึ่งหนึ่งนะฮะหรือเป็นคนต่างประเทศเองก็ดีนะครับ
ขณะนี้ไม่ว่าจะอยู่ประเทศใดก็ตามไม่ว่าจะอยู่ประเทศเพื่อนบ้าน
มาเลเซียฟิลิปปินส์หรือว่าเวียดนามแล้วแต่นะครับนะฮะ
เราอาศัยความร่วมมือการประสานความร่วมมือระหว่างเอ่อ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติไทยกับตำรวจประเทศนั้นๆนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ
อีกส่วนแล้วก็อาศัยความร่วมมือในส่วนของตำรวจสากลนะฮะอินเตอร์โปลนะครับ
เข้าไปประสานความร่วมมือในการจับกลุ่มในต่างแดนนะครับ
โดยให้ประเทศนั้นเป็นผู้ดำเนินการจับกลุ่มนะครับ
นี่ถามนิดนะฮะไอ้พวกนี้เวลามันจะเลือกโทรไปหลอกใครเนี่ยนะ
ถามว่าเขาเขาเคยสารภาพไหมว่าเขาเขาดูรายชื่อก่อนหรือว่าเขาดูเดาสุ่มตัวอย่างไปเรื่อย
หรือว่าโทรไปเรื่อยยังไงเขาเขาเคยสารภาพไหมครับเขาเขาดูชื่อคนไหม
ครับผมเรียกว่าในเรื่องการการหาเป้าหาเหยื่อนะครับก็ใช้สองส่วนหนึ่งการสุ่มตัวอย่าง
สองข้อมูลจากคนไทยในประเทศไทยด้วยกัน ครับ นะครับ ผมอธิบายย่อว่าในเรื่องของ call center นะครับ
ถ้าคนไทยด้วยกันเนี่ยไม่เป็นเครื่องมือให้เขาหรือไม่ให้ความร่วมมือนะครับ
คอนเซนเตอร์เนี่ยไม่สามารถกระทำการได้ในประเทศไทยนะครับ
ครับเพราะว่าไปเปิดบัญชีใช่ไหมใช้ชื่อคนไทยเปิดบัญชี

ผมยกตัวอย่างอย่างนี้นะ โทรมาถึงผม แล้วมีเบอร์ รหัสที่เชียงใหม่ ศูนย์ห้าสาม นำหน้าและมีเบอร์ มีเบอร์ ครับ

คุณสุภาพส่งไปรษณีย์จาก ตำบลช้างคลานหมู่บ้านถนนช้างคลานไปที่จันทบุรี
แล้วปรายศนีย์ตีกลับมา ที่เชียงใหม่ที่ปรายศนีย์เชียงใหม่
แล้วในนั้นก็พบเหมือนกับเป็นของผิดกฎหมาย
คุณสุภาพจะต้องมาให้การแล้วก็คล้ายโอนสายให้คุยกับตำรวจ

พอ ผมโทรไปเบอร์ที่ว่าเนี่ย ไม่มีคนรับสายครับครับ
คำถามผมก็คือว่าถ้าจะเอาจริงเอาจังเนี่ย
ตำรวจสามารถบอกไปหาข้อมูลได้ไหมว่าเบอร์ศูนย์ห้าสามเบอร์นั้นเบอร์นี้เนี่ย
ขอลงทะเบียนในนามใคร แล้วคนนั้นให้ใครเช่าต่อ
หรือคนนั้นโอนเบอร์นี้ไปให้ใครต่อเพื่อจะสาวหาต้นต่อ
อย่างนี้ทำได้ไหมครับ
ครับอย่างนี้สามารถทำได้ฮะอย่างนี้
ผมฝากเรียนประชาสัมพันธ์นะครับนะกรณีเป็นเหตุอย่างนี้เนี่ย
ขณะนี้เราเปิดหมายเลขสายด่วนไว้อยู่แล้วนะครับ
ก็คือหมายเลขหนึ่งหนึ่งห้าห้านะครับ หนึ่งหนึ่งห้าห้า
หมายเลขสายด่วนในเรื่องของการปราบปรามหรือการหลอกลวงโดยคอลเซ็นเตอร์นะครับ
เป็นหมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหนึ่งห้าห้านะครับ
ซึ่งสามารถโทรได้ จากทั่วประเทศเลยนะครับนะฮะ
แล้วแล้วท่านลองรู้ไหมเขาเคยอ้างถึงศาลนะ
ใช่ครับใช่ครับรูปแบบก็จะเปลี่ยนไป
เพื่อนผมเนี่ยเจอเลยนะนั่งอยู่ด้วยกันเขาเปิดเขาเปิดเสียงให้ฟัง
โทรมาจากศาลจังหวัดบึงกาล
ท่านมีคดีความอยู่ที่นี่ ขอให้ติดต่อเบอร์นั้นเบอร์นี้อะไรก็ไม่รู้เนี่ย

อันนี้ไม่เกี่ยวกับพวกต่างประเทศใช่ไหมอันนี้เป็นพวกพวกเรากันเองคนไทยกันเอง
อันนี้ก็จะเป็นคอร์เซนเตอร์ในต่างประเทศนะครับนะที่โทรศัพท์เข้ามาหลอกคนไทยนะครับ
เพื่อจะเป็นหมายเลขของส่วนราชการนั้นๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นเน้นส่วนราชการที่น่าเชื่อถือได้นะครับแฟนคลับ นะครับ
ศาลบ้างตำรวจบ้างดีเอสไอบ้างนะครับ รูปแบบจะเป็น ครับแล้ว
แล้วตอนนี้เงินที่เขาถูกหลอกไปแล้วจับได้เนี่ย
คนที่เขาถูกหลอกไปเนี่ยเขามีโอกาสจะได้คืนสักมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับก็ในเรื่องของเงินนะครับขณะนี้กลับเรียกว่าเราแบ่งเป็นสองส่วนนะครับนะฮะ
ในเรื่องของของเงินเนี่ยที่ที่เห็นนะครับเรามีการมอบเงินคืนให้กับประชาชนบางส่วนแล้วนะครับนะครับ
อีกส่วนหนึ่งคือถ้าเป็นถ้าเป็นเงินที่เราอายัดทันนะครับนะถ้าเป็นเงินที่พนักงานสอบสวนเนี่ย
ถ้าหากว่าผู้เสียหายเนี่ยโทรศัพท์แจ้งหนึ่งหนึ่งห้าห้าเร็วนะครับ
จะทำให้พนักงานสอบสวนเนี่ยของเรานะครับประสานงานในการอายัดบัญชีได้ทัน
ในการกดเงินบางครั้งเนี่ยคนร้ายอาจจะต้องกดเงินถึงสิบครั้งใช่ไหมครับ
เช่นครั้งละสองหมื่นสองหมื่นสองหมื่นบ้างนะครับ
ถ้าหากว่าประชาชนเนี่ย ถูกคิดได้แล้วรีบแจ้งมาหมายเลขสายด่วนนะครับ
พนักงานสอบสวนของเรานะครับจะประสานกับสถาบันการเงินนั้นนะครับ
แล้วก็สามารถอายัดบัญชีไว้ได้ทัน หลายหลายรายที่ผ่านมานะครับ
บางครั้งเนี่ยโอนเข้าไปห้าล้าน เมื่อฉุกคิดได้ถูกหลอกแล้วรีบโทรแจ้งนะครับ
เราอายัดบัญชี ทัน ท่วงทีเนี่ยเงินอาจจะออกไปส่วนหนึ่งนะ อีกส่วนหนึ่งยังคงอยู่นะครับ ครับฮะ ครับ
ส่วนหนึ่งที่ยังคงอยู่เนี่ยเราจะใช้อำนาจพนักงานสอบสวนยึดอายัดไว้นะครับ
แล้วจากนั้นเนี่ยเราจะมอบเงินเหล่านี้เมื่อตรวจสอบเส้นทางการเงินแล้วนะครับ
ว่าเป็นของผู้เสียหายใดก็จะมอบเงินคืนส่วนเงินที่โอนไปแล้วใช่ไหมครับ
ส่วนเงินที่ที่ผู้ต้องหาเนี่ยถอนไปแล้ว ส่วนนั้นเนี่ยก็ต้องดำเนินการในการสืบสวนขยายผลต่อนะครับ นะ ครับ ครับ
เรื่องเส้นทางการเงินต่อไปแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ สุด
สุดท้ายตอนนี้ยังยังมีลักแคะระคายยังมีเป้าหมายที่จะดำเนินการต่ออยู่อีกหลายกลุ่มไหมครับ
ครับขณะนี้ก็ยังมีเรามีข้อมูลอยู่มีมีเป้าหมายอยู่หลายกลุ่มเหมือนกันนะครับขณะนี้นะครับ ครับ
แต่ความแต่ต้องกลับเรียนว่าในในขณะนี้นะครับนะก็ร่วมมือหลายฝ่ายที่กลับเรียนท่านอาจารย์ไว้นะฮะ
สถานการณ์ก็ก็ดีขึ้นสิ่งสำคัญคือประชาชนมีความรู้มากขึ้นนะครับการ ตกเป็นเหยื่อน้อยลงนะครับนะ
แต่ว่าในส่วนคดีความต่างที่ก็มีการแจ้งอาจจะแจ้งไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วบ้างสองปีบ้างนะครับ
นะเราลื้อมาทำใหม่หมดนะครับนะเราเราลื้อมาทำใหม่หมดแล้วมาไล่จับทั้งกระบวนการนะครับนะ
เพื่อจะจับกลุ่มผู้กระทำผิดให้ได้นะครับแล้วก็ ดำเนินการเรื่องการเอาทรัพย์คืนประชาชนนะครับ
ครับนี่ก็ได้เห็นว่ามีความชัดเจนในหลายระดับแต่ว่าที่สำคัญก็คือคนไทยจะต้องคอย

ถ้าเราเชื่อเพื่อนคิดว่าเพื่อนเราคนนี้
เขาเล่นแชร์ลูกโซ่แล้วเขาได้เงินทุกเดือน

เอาละนี่คือขีดเส้นใต้ของวันนี้ครับ

เราต้องพูดกันซ้ำแล้วซ้ำอีกค่ะ

ก็ต้องเตือนตัวเองไว้ด้วยว่าอย่าตกเป็นเหยื่อ